คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีการพูดคุยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการใช้ไม้สัก
มาสร้างเป็นอาคารรัฐสภานั่นเองนะคะ

แต่ว่าล่าสุดก็มีข้อสรุปที่ร่วมกันแล้ว
ทั้งทางคณะกรรมการข้าราชการรัฐสภาเอง
รวมถึงผู้รับเหมาสถาปนิกนักออกแบบ
ทุกคนเห็นตรงกันนะคะว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการก่อสร้าง
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะทางด้านองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เนี่ย
ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าจะสามารถหาไม้สัก
จำนวน ห้าพัน ต้นได้จากป่าที่ปลูกเองค่ะ
นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ก็ให้สัมภาษณ์ภายหลังเรียกประชุมคณะกรรมการข้าราชการรัฐสภา
หรือว่ากรโดยมีการเชิญบริษัทผู้ออกแบบ
บริษัทผู้รับเหมาที่ปรึกษาและควบคุมการก่อสร้าง
รวมถึงคณะกรรมการตรวจการจ้างโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะคะ

หาข้อยุติค่ะถึงปัญหาการใช้ไม้สัก
เป็นองค์ประกอบการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่

ว่าสามารถใช้ไม้สักเป็นองค์ประกอบในการก่อสร้างได้
ไม่ต้องเปลี่ยนแบบแปลนในการก่อสร้าง
เนื่องจากได้รับคำยืนยันด้วยวาจาค่ะ
จากทางองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือว่าออป.
ว่าสามารถที่จะหาไม้สักจำนวน ห้าพัน ต้นได้
จากป่าที่ปลูกเองของออป.
โดยที่ไม่กระทบต่อระยะเวลาในการดำเนินการก่อสร้างนะคะ แต่พอเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะก็ถามไปครั้งหนึ่งก็เขาก็ตอบด้วยวาจานะฮะว่าเขาก็ยังสามารถหาได้แต่ว่าเขาบังเอิญตัวผู้อำนวยการรู้สึกจะไม่อยู่ไปราชการต่างประเทศ ก็จะรอหนังสือเป็นทางการเขาอีกที
แต่สิ่งที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ย

แต่ว่าเป็นเรื่องที่ผู้รับเหมาจะขอขยายเวลาก่อสร้างออกไปอีก หกร้อย วันค่ะ

ต้องสร้างเสร็จในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้
หลังจากที่ทางรัฐสภาก็ยังไม่สามารถที่จะส่งมอบพื้นที่ได้ทันตามกำหนดเวลานะคะ
เพราะว่าตอนนี้ยังต้องมีการเจรจามีการพูดคุยเพิ่มเติมกับทางโรงงานทอผ้า

คือต้องพูดคุยทำความเข้าใจตรงนี้เพิ่มเติม
ถ้าหากส่งมอบได้ครบหมด ภาระหนักของรัฐสภาก็จะหมดสิ้นไปค่ะ